เดี๋ยวแม่จะมาเปิดไฟให้ให้คลายหนาว
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศมันหนาวขึ้นค่ะคุณผู้ชม

รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
สุดสัปดาห์แบบนี้ใครจะไปท่องเที่ยวที่ไหนอย่าลืมค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
เนื่องจากว่าทางตอนบนนะคะมีลมหนาวจากจีนแผ่มา
แล้วก็ยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดมาเสริมอีก
ทำให้ช่วงนี้อุณหภูมิแปรปรวนหลายพื้นที่มีน้ำค้างแข็งด้วยนะคะ
ไปตรวจสอบสภาพอากาศแต่ละพื้นที่กันดีกว่าค่ะ
เริ่มที่ภาคเหนือและภาคอีสานกันก่อนนะคะ
ช่วงนี้อากาศหนาวปนฝนค่ะต้องระมัดระวังเรื่องลมกระโชกแรงนะคะ
ยอดดอยหนาวจัดค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการทำการเกษตรนั้นก็ต้องดูแลเป็นอย่างดี
ต้องระวังโรคราแป้งในกุหลาบด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นนะคะช่วงของอากาศนั้นจะหนาวเย็นในช่วงกลางคืนจนถึงเช้า
แต่ว่ากลางวันนั้นแดดดีอากาศแห้งค่ะ
เกษตรกรต้องระวังหนอนม้วนใบถั่วเขียวรวมถึงเพลี้ยไฟในพริกด้วย
แล้วก็พวกศัตรูพืชจำนวนจำพวกหนอนนะคะ
ต้องระมัดระวังและวางแผนการใช้น้ำในฤดูแรง
ส่วนคลื่นภาคตะวันออกนั้นสงบดีค่ะ
สำหรับภาคใต้นะคะมีฝนเล็กน้อยทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
จุดใดที่ไม่มีฝนฟ้าก็แดดดีทีเดียวค่ะ
เกษตรกรที่ปลูกพืชผักก็ต้องระมัดระวัง
ศัตรูพืชจำพวกหนอนระวังโรคเชื้อราในยางพาราค่ะ
ส่วนคลื่นในทะเลนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนนะคะ
มีทั้งหนาวมีทั้งร้อนและมีทั้งฝนระมัดระวังกันด้วยค่ะ
กันตรงนี้นะคะสุดสัปดาห์ใครจะเดินทางไปท่องเที่ยว
ตรวจเช็คสภาพร่างกายของตัวเองให้ดี

แต่ถ้าใครอยู่บ้านอยากจะเลี้ยงไก่เอาไข่เอาเนื้อไว้กินแบบนี้

ลองดูค่ะเพราะนี่คือความสุขแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ลาไปก่อนนะคะไปเก็บไข่ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ จริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ